สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ก่อนอื่นหมอไก่ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสี่ราศีนี้ด้วยค่ะ
เพราะว่าสี่ราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้นะคะ
เป็นราศีที่ดวงชะตาดีมากเลยค่ะ
เพราะว่าในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้นะคะดาว
ง่ายเลยนะคะว่าดาวพุธกับเรือนก็ได้ค่ะ
ราศีที่ดวงดีมากนั้นจะใช่ราศีของคุณผู้ชมหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ราศีแรกที่ดวงดีมากค่ะนั่นก็คือชาวราศีเมถุนนะคะ
ถือว่าเป็นเจ้าภาพในอีเวนต์ดาวย้ายในครั้งนี้ค่ะ
เพราะว่าดาวพุทธที่โยกย้ายราศีนี้นะคะ
เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมทุน
แถมดาวพุธนะคะจะมีการโยกย้ายมาทับอยู่ในดวงชะตาของชาวราศีเมถุนแบบตรงๆเต็มๆเลยค่ะ
ช่วงที่ผ่านมานะคะก่อนที่ดาวจะมีการโยกย้าราศีค่ะ
ชาวราศีเมทุนต้องเหนื่อยหนักมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานและการใช้ชีวิตค่ะ
แต่พอดาวพุทธมีการโยกย้าราศีไปแล้วค่ะ
ก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมทุนดวงดีขึ้นทั้งเรื่องของการงานและการเงินนะคะ
ถ้าชาวราศีเมทุนค่ะมีแผนอะไรอยู่ในใจนะคะไม่ว่าคุณจะไปเสนองานสมัครงานหรือว่าไปทำธุรกรรมใดๆที่มีความสำคัญ
ขอให้รีบลงมือทำโดยด่วนเลยค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณทำสิ่งใดในช่วงที่ดวงดีแล้วสิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ
ราศีต่อมาที่ดวงดีตามมาติดติดเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีพฤษภค่ะ
หลังจากที่ดาวพุธมีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภดีขึ้นอย่างมากๆเลยค่ะ
โดยเรื่องที่ดีมากมากสำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะ
ถ้าในช่วงนี้นะคะคุณยิ่งขยันมากยิ่งใส่ความพยายามมากขึ้นเท่าไหร่นะคะก็ยิ่งมีโอกาสร่ำรวยเร็วมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
นอกจากรายได้ที่ชาวราศีพฤกษกจะได้จากการทำงานแล้วนะคะ
คุณยังมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบได้ลาบลอยหรือว่าลาบจากการลงทุนด้วยค่ะ
ถ้าช่วงนี้นะคะชาวราศีพฤกษกค่ะคิดว่าจะไปลงทุนหรือว่าเสี่ยงดวงหรือว่าขอโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้รีบลงมือเลยค่ะ
เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้ผลลัพธ์สมใจปรารถนานั่นเองค่ะ
ส่วนในเรื่องของการงานนะคะก็ถือว่าดีมากเช่นเดียวกันค่ะ
ดวงชะตาของคุณนะคะจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
แต่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ
ในช่วงนี้ค่ะจะมีงานใหม่สิ่งใหม่หน้าที่ใหม่ใหม่เข้ามาให้ชาวราศีพฤกษกรับผิดชอบนะคะ
ซึ่งสิ่งนั้นค่ะจะประสบความสำเร็จได้ด้วยดีค่ะ
ส่วนคนค้าขายนะคะโอ้โหบอกได้เลยว่าในช่วงนี้เงินทองไหลมาเทมาการเงินหมุนเวียนสะพัดค่ะ
ถ้าใครที่ทำการค้าการขายอยู่นะคะเรียกว่าโอ้โหดวงชะตามีเกณฑ์ได้เป็นเศรษฐีในอีกไม่ช้าไม่นานอย่างแน่นอนค่ะ
อีกหนึ่งราศีค่ะที่ดวงดีมากเลยนะคะนั่นก็คือชาวราศีกันค่ะ
สำหรับชาวราศีกันนะคะเรียกว่าเป็นราศีม้ามืดเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะคุณเจอกับอุปสรรคมาค่อนข้างมากนะคะ
แต่ว่าอยู่ดีๆค่ะคุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเข้าเส้นชัยก่อนใครเพื่อนโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากเลยค่ะ
โดยเฉพาะงานที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าคุณจะไปดีลงานนะคะ ติดต่องานหรือว่างานที่คุณกำลังเสนอโปรเจกต์อยู่ในขณะนี้ค่ะ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้แบบไม่มีอุปสรรคนั่นเองค่ะ
ส่วนชาวราศีกันนะคะที่ทำธุรกิจการค้าการขายบอกเลยว่าดวงชะตาดีไม่แพ้กันเลยนะคะ
ถ้าในช่วงนี้ค่ะคุณจะไปดิวงานไปหาลูกค้าใหม่ๆหรือว่าเอาสินค้าใหม่มาขายนะคะในช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีเป็นจังหวะทองคำของชาวราศีกันเลยก็ว่าได้ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินก็ดีไม่แพ้กันเลยค่ะในช่วงนี้ค่ะชาวราศีกันมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการเงินแต่ถ้าชาวราศีกันคนไหนนะคะหวังในเรื่องของการลงทุนที่มีความเสี่ยงหรือว่าพวกลาภลอยนะคะอันนี้ต้องเบาๆไปก่อนค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่นะคะชาวราศีกันจะมีโอกาสที่จะได้ลาภจากน้ำพักน้ำแรง

ขอแสดงความยินดีกับทั้งสี่ราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
และพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ